ย้อนทำไมอะครับ เข้าเส้นไปเลย ย้อนทำไม
ย้อนทำไม เนี่ยย้อนสอนก็ทำไม
คือทุกคันก็หลีกให้แต่พี่มอเตอร์ไซคันนี้ขวางไว้แบบนี้เลยค่ะ
รถทัวร์คันนี้ก็ไปไม่ได้สิ เออเออ เจอคนจริงเขาให้แล้วล่ะ
จอดขวางแบบนี้เลยนะคะทีมข่าวเราไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิป
คนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะนะคะคือเล่าให้ฟังนี่คือภาพที่
ถนนเพลินจิตหน้าห้างเกสรวิลเลจกลางกรุงเทพเลยค่ะ ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็รถทัวร์ของบริษัทหนึ่งพยายามจะออกจากเลนของตัวเอง
จะย้อนสอนคุณอ้ำก็เลยจอดมันอย่างนี้เลยนะคะ
จอดมอเตอร์ไซค์ไว้แบบนี้เลยขวางเอาไว้แล้วก็ถ่ายคลิปค่ะ
แต่เรื่องเนี่ยจบลงตรงไฟเขียวค่ะ พอ ครับ
ไฟเขียวรถทัวร์ก็เลยยอมกลับเข้าไปในเลนของตัวเอง
คือไปได้แล้วก็ขับต่อไปนะคะ
คุณอ้ำบอกว่าปกติเป็นรายเดอร์ส่งอาหารย่านนี้เจอประจำเลยค่ะ
แล้วมองว่าการย้อนสอนแบบนี้มันอันตราย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วรถใหญ่โอ้

เขาย้อนออกมาตรงหน้าตึกเกษรเลย
เขาจะวิ่งย้อนย้อนสอนไปเพื่อว่าจะเลี้ยวขวาเข้าเลยอะครับ
แล้วทีนี้เขามาเจอผมผมก็ไม่หลบแล้วเขาก็มาไล่ผมให้หลบ
ผมก็บอกเอ้าผมจะหลบทำไมอะมันมันในเมื่อมันเลนของผมมาถูกไหมอะพี่
สรุปว่าตรงนั้นไฟเขียวแล้วเขาก็ค่อยๆเข้ากลับไปในเลน
เจอแต่เส้นนั้นเป็นบ่อยมากพี่ ตรงหน้าตึกเกสรเลย
นี่ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะบางทีคิดว่านิดเดียวนะคะแต่อุบัติเหตุเกิดแล้วเรื่องใหญ่นะคะ ครับ